ไป
ออกอะ

ว่ามีทางออกสำหรับพลเอกประวิตรอยู่สองแบบ

มีนายกคนใหม่เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ
บ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบสามเดือนที่ผ่านมา
เป็นสถานการณ์ที่มีความประหลาดใจ

คนรุ่นใหม่เขาไม่ได้กลวง
ไม่ได้มองอะไร ดาด
ไม่มีความลุ่มลึกเลย
เขาศึกษาเรื่องเหล่านี้มามากพอสมควร
คือผมคิดว่าวันนี้ก็คงมีคนเสนอหลายแบบนะครับ

เป็นข้อเสนอที่ไม่ควรทำ

ทั้งคนในประเทศเองวันนี้ก็ไม่ได้เห็นด้วย
ทางออกผมคิดว่ามันต้องเริ่มต้นเลยว่า

ของคนที่อาจจะถูกมองว่าเป็นปัญหา

ว่ามีทางออกสำหรับพลเอกประวิตรอยู่อยู่อยู่สองแบบ

เรียกว่าเสียสละตนเองเพื่อที่จะลาออก
แล้วก็อาจจะได้รับคำ ชื่นชม
ว่าถือว่าเป็นผู้ที่ปลดล็อกวิกฤตครั้งนี้ก็ได้

ซึ่งก็เคยมีการใช้มาแล้วคือการหยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็คือมีตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนที่มีวิกฤตแบบเดียวกันนะฮะ
ดรทักษิณชินวัตรก็ตัดสินใจหยุดปฏิบัติหน้าที่สองเดือน
เพื่อหวังว่าจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมามี โอกาสมาทบทวนกัน

ผมคิดว่าคำว่ารัฐบาลแห่งชาติในความหมาย

ผมคิดว่าถ้าหากมองดูจากทิศทาง
ทั้งในแง่ของเชิงหลักการก็ดี
หรือในเชิงของข้อเสนอของผู้ชุมนุมก็ดีเนี่ย

เพราะว่าการที่เป็นรัฐบาลแห่งชาติคือ
ไม่มีใครมาคอยท้วงติงตรวจสอบ
ผู้ที่อยู่ในรายชื่อที่ถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีขณะนี้

ก็คือคุณชัชชาติ คุณชัยเกษม คุณหญิงสุดารัตน์

พรรคภูมิใจไทยคือคุณอนุทิน

กระบวนการวันนี้ถ้าจะเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่

รวมเสียงให้ได้มีนายกคนใหม่
ได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบ ตั้งรัฐบาลขึ้นมา
เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจก็คือว่า
เพื่อที่จะให้สภายังอยู่ต่อ

แล้วก็แก้มาตราที่เกี่ยวข้องกับบัตรสองใบ

ในนาทีนี้มันเป็นนาทีที่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะกิจ
เพราะฉะนั้นคนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องรับรู้ว่าตัวเองคือนายกรัฐมนตรีเฉพาะกิจ
ไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะแบบอยู่กันต่อไปจนครบวาระของสภาชุดนี้
เพื่อให้ทุกอย่างเริ่มกลับมาสู่ในทิศทางที่ถูกต้อง
แล้วก็ ห้าคนที่ผมได้เอ่ยไปเนี่ยถามว่า ใคร

คือที่สภาคิดว่าเหมาะสมที่จะมาทำหน้าที่นี้

ผมคงไม่สามารถพูดแทนเพื่อไทยได้นะครับ

เพียงแต่ว่าอาจจะมีพรรคพวกมิตรสหายที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย
ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันบ้างนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเสนอเนี่ย
ก็คือเสนอเพื่อให้มีทางออกสำหรับภาวะปัจจุบัน
การแก้ไขรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นภารกิจ สำคัญและเร่งด่วน

ถ้าหากบอกว่าจะต้องแก้ไขกันเบื้องต้น
ก็คือแน่นอนละต้องร่างใหม่ทั้งฉบับอยู่แล้ว
แต่การกลับไปสู่การเลือกตั้งโดยวิธีการเลือกตั้งแบบเดิม

ก็ลดอำนาจสวในการโหวตนายกรัฐมนตรี
เพราะตรงนี้เป็นตัวจุดสำคัญที่ทำให้กระบวนการ
ตัดสินใจของประชาชนเนี่ยมันถูกบิดเบี้ยวไปหมดเลย
ชื่อแดงให้ความนิยมชมชอบภาคเพื่อไทย
คนเสื้อแดงให้ความนิยมชมชอบพรรคเพื่อไทยนะครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนเสื้อแดงเนี่ย
พรรคเพื่อไทยสั่งซ้ายหันขวาหันได้
แต่ครั้งนี้ เป็นการชุมนุมเพียงแค่ชั่วระยะหนึ่ง

แล้วเราจะสังเกตเห็นในการชุมนุมช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายน
ซึ่งอาจจะมีคนต่างจังหวัดเข้ามามาก
แต่พอครั้งหนึ่งคืนแล้วก็มีการสลายการชุมนุม

ทุกคนก็อาจจะไม่ได้เข้ามาร่วมการชุมนุมในระยะหลังๆอีก
แต่ผมเชื่อว่าการชุมนุมในต่างจังหวัด
ก็จะมีคนที่เป็นคนเสื้อแดงเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมได้
ผมคิดว่าวันนี้ท่านห่างไกลจากการเมืองประเทศไทยไปมาก
ผมเชื่อว่าท่านเองก็คงรู้ว่าบรรยากาศต่างๆ

จะไม่มีความเข้าใจอย่างแท้จริงว่า
ขณะนี้การเมืองในบ้านเมืองเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ
ก็จะเห็นว่า ท่านดรทักษิณเองก็แทบไม่ได้แสดงความเห็นอะไรในเรื่องเหล่านี้

หรือจะทำให้เป็นเรื่องของการพัฒนาก็ได้
ถ้าเรามองเรื่องการเมืองเป็นละครเนี่ยเรามองในมุมว่าทุกๆคนเนี่ยสวมหัวโขน ทุกๆคนที่เข้ามาทำในการเมืองเนี่ยมันเป็นอนิจจัง
ผมว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เตือนสติเรานะครับ
ใครก็ตามที่มีตำแหน่งหน้าที่อย่าไปยึดติด
เราอย่าไป มองว่าตำแหน่งนี้
นายกรัฐมนตรีเราเป็นมาแล้ว หก ปี
เราก็จะเป็นต่อไป แล้วก็บอกว่าหน้าที่เรายังไม่เสร็จ

แล้วหน้าที่เหล่านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำหรือเปล่า
คนอื่นทำได้ดีจะทำให้ประเทศชาติได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าเราทำไหม
ผมคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องเราทุกคน
แล้วถ้าหากเรามองว่ามันเป็นเรื่องประเภทที่เหมือนกับการเล่นละคร
มันก็จะเหมือนกับว่าสร้างคะแนนนิยมเฉย
ไม่ได้แบบประเภทเอาจริงเอาจังที่จะมองว่าจะใช้โอกาสที่ตัวเองได้รับ อำนาจหน้าที่เนี้ย
มาสร้างประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าไหร่
เขาถึงมีคำพูดที่เรามักจะคุ้นเคยอยู่เสมอ
ว่านักการเมืองคิดถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไป
รัฐบุรุษคิดถึงคนรุ่นต่อไป
เพราะฉะนั้นว่าการเมืองเนี่ยถ้าทำให้ดี มันจะทำให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยเขาได้รับโอกาสที่ดี ได้รับอนาคตที่ดี